เดี๋ยวคู่จิ้นเขามาเขาเขาไลน์มาว่าคุณนะล่าสุดค่ะ
คุณแม่แก้วจูงคุณแม่ของคุณณเดชน์เนี่ย

หลังแม่แก้วไม่ได้โพสต์นานก็โพสต์ซะหน่อยเลยนะคะ
ห่างหายไปก็ทำให้เอฟซีใจคอบอกค่อยดีเลยค่ะคุณ
พระเอกดังก็ประกาศชัดเลยนะเกี่ยวกับประเด็นนี้
ว่าไม่ใช่การกลบกระแสเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นที่ทั้งคู่เนี่ยมีก่อนหน้านี้นะคะ
เป็นเพราะว่ามีโอกาสแล้วก็เวลาลงตัวจึงได้ไปทานอาหารร่วมกันก็เลยอะ
แชะภาพสักหนึ่งเฟรมนะคะ
ส่วนเรื่องความสวีทหวานของคู่ของหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่เนี่ย
ที่นำหน้าไปหลายขุมเลยนะคะคุณ
หวานซะจนทะเลจืดนะคะ
เจ้าตัวก็ไม่คิดโชว์สวีทแข่งกับเพื่อนนะคะ

ขอเก็บโมเมนต์สวีทสวีทเนี่ย
ไว้ดูเองกันสองคนดีกว่า
จริงก็ถือว่านานทีที่บ้านได้มานะครับผม
แล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าหลายคนก็คงอยากจะแบบ
อยากจะเจอน้องด้วยอยากจะแบบกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยแบบว่าเออได้นัดกันมา เห็นแม่แก้วก็ลงรูปรัวๆเอาใจแฟนคลับเลย ครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีแหละครับ
ผมได้ได้มากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการกลบกระแสที่มันมีข่าว อ๋อไม่

แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยก็ดีใจแทนหมากกับคิมด้วยครับ เอ่อ เรา

เดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับผม
ก็มีก็มีครับแต่ก็ไม่ได้เอามาเปิดเผยอะไรอยู่แล้วครับ
หวานแค่ไหนหวานสู้เขาได้ไหม

นี่แหละความหวานก็อยากจะเก็บเอาไว้แค่สองคนเท่านั้นนะคะคุณค่ะ
ให้มาโชว์หุ่นแซ่บด้วยบนปกนิตยสารเล่มดังเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
หลังนิยสารเล่มนี้นะปิดตัวค่ะเรารู้สึกใจหายเหมือนกันนะ
ปีนี้นะคะนิตยสารปิดตัวกันไปหลายเล่มเลยนะคะคุณ
แล้วเจ้าตัวนะก็บอกความรู้สึกด้วยค่ะ
ว่าดีใจนะที่ได้รับเลือกให้มาร่วมเป็นทำงานเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
รวมถึงก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะที่นิตยสารต้องปิดตัวลง
แต่เจ้าตัวค่ะก็เชื่อว่าทีมงานทุกคนคงจะมีความสุขกับผลงานทิ้งทวน
งานนี้หนุ่มณเดชน์ค่ะก็จัดเต็มอวดไม่ใช่ซิกแพคนะคุณ
เอกแพ็คแปดแพ็คกันไปเลยเดี๋ยวนะคะไปดูหน่อยค่ะ ค่ะ

ก็อยากจะให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับผม
กว่าจะได้ซิกแพคขนาดไหน จริง ๆ แล้ว จะว่าไปก็มีมานานแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไร
ไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายอะไรแบบนั้นมานานแล้ว